ส่วนผลการแข่งขันนะครับของนักกีฬาไทยในวันนี้ได้มาอีกสองเหรียญทองนะครับ
จากเซปัตตะก้อประเภททีมชุดแล้วก็โปโลน้ำหญิงครับ
ในช่วงสายนะครับไฮไลท์ของวันเลยนะครับสำหรับการเชียร์นักกีฬาไทยก็คือเซปักตะกร้อ ทีมชุดชายครับ
สนามนัดสุดท้ายเจอกับมาเลเซีย
พลาดท่าแพ้อินโดนีเซียไปเมื่อวานนี้ก่อนแล้วด้วยครับ
ทีมแรกไทยก็ส่งพรชัยเขาแก้วนะครับจันฤทธิคู่แก้ว
แล้วก็พัทรพงศ์ยุพดี พบกับความเก่งของเจ้าภาพที่ส่งทีมให้ดีสุดนะครับ
แต่สุดท้ายทีมไทยก็เก๋ากว่าครับชนะไปได้

จากนั้นครับ ทีมสองของไทยก็มีสิทธิพงษ์คำจันทร์อัศดินวงโยธาแล้วก็อนุวัฒน์ชัยชนะ

แล้วก็เป็นเหรียญทองที่สิบสองในซีเกม

ต่อได้ครับ รู้สึกดีใจ ครับก็ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองเลยก็ว่าได้ครับ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนมากครับ
ที่ให้การสนับสนุนของผมครับก็
เป็นอย่างมากครับ โปโลน้ำหญิงครับแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ
วันสุดท้ายไทยแชมป์เก่าลงสนามเจอกับสิงคโปร์

โดยการแข่งขันทีมไทยเหนือกว่ามากชนะไปได้นะครับ
คว้าเหรียญทองสมัยที่สองที่ต่อกันและเป็นการย้ำแค้นสิงคโปร์ได้อีกครั้งนะครับ
ตอนนี้เราก็ล้มสิงคโปร์ในครั้งที่แล้วมานะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือ ความทุ่มเท ความทุ่มเทแล้วก็ความมีวินัยของนักกีฬา
นะครับความทุ่มเทของโค้ช นะครับที่เอาใจใส่ ดูแล นักกีฬา
แล้วก็ นายกสมาคมท่านก็ให้ งบประมาณในการที่ไปฝึกซ้อมต่างประเทศอันนี้สำคัญนะครับ
เพราะว่าถ้าเราจะเดินทางไปถึงเป้าหมายได้ เราต้องทำตามบันไดที่เราตั้งไว้นะครับ
คงจะต้องพัฒนาต่อนะครับเพราะว่าเด็กชุดใหม่เนี่ย
เด็กชุดใหม่ในทีมขณะนี้มีหกคน หกคน
และชุดเก่าเนี่ยจะต้องเลิกไป
ขณะเดียวกันเราก็ต้องหาเด็กขึ้นมาเสริม
เพราะว่าเราจะเอาเด็ก สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ยพอฝึกมากๆแล้วมันใช้ใช้ได้พอดี
ขณะที่ตอนเช้ามืดนะครับของวันนี้นะครับเป็นการชิงชัยสองเหรียญแรกของกรีธา
ประเภทมาราทอนชายแล้วก็หญิงนะครับ
ไทยคว้าได้หนึ่งเหรียญทองแดงในประเภทหญิงจากทางนัทยาธนดลวัฒน์
หรือว่าชื่อเดิมก็คือสายฝนเปี้ยวง
ดีกรีแชมป์เก่าเข้าเส้นชัยด้วยเวลา สอง ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาที สิบเจ็ด วินาที
เสียแชมป์ให้กับนักกีฬาจากฟิลิปปินส์นะครับ
ส่วนเหรียญเงินเนี่ยเป็นนักกีฬาจากเวียดนามครับ
ส่วนบุญถึงศรีสังมาราทอนชายครับเกิดอาการตะคิวที่ขาขวาครับทำให้แข่งไม่จบ
ที่นายแพทย์เสถียรตรีทิพย์วานิชเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่เก้าครับน่าเสียดายมาก
นะครับสำหรับบุญถึงศรีสังนะครับถือว่าเป็นตัวเต็งเลยนะครับ
ส่วนพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางกอบการพัฒนวรางกูลครับ
โดยรองนายกก็บอกนะครับว่าไม่ได้คาดหวังกับการเป็นเจ้าเหรียญทอง
เท่ากับการได้เห็นนักกีฬาไทยนั้นมีพัฒนาการที่ดี
แล้วก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมแรงร่วมใจ
ทำให้นักกีฬาไทยสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วก็ผมทั้งสองคนเนี่ยทั้งรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้นำ
ความรักความปรารถนาดีและความห่วงใยของท่านนายกมามอบให้นักกีฬาทุกคน
แล้วก็นำคำโวยพรมาให้นักกีฬาทุกท่านเนี่ย
มีความมั่นใจมีพลังมีพลังกายพลังใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง
มีชนะตัวเองเพื่อจะเข้าไปในการแข่งขัน
เพื่อให้นำความสำเร็จมาสู่เป้าหมายตามที่เราตั้งหวังไว้นะครับ